พูดถึงเรื่องส้มตำ หาอะไรแซ่บๆกินกันหน่อย ไหม วันนี้ เราทาน อะไรแบบว่าหวานๆอร่อยๆกันมา แล้วนะรองท้องกันไปแล้วโอ้ ดี ดี ดีดีดีครับ
หาอะไรเด็ดแซ่บกินกันร้านนี้ไม่ใช่แซ่บแต่เมนูเพราะว่าชื่อ
ร้านเขาก็แซ่บเหมือนกันร้านนี้มีชื่อว่า
มันเค็มแล้วก็เผ็ดแบบทะลวงไส้อะไรต่างเนี่ยนะ
หนักเบาก็เลือกกันเอาว่าจะชอบเผ็ดระดับไหน
ลับที่ทำให้ลูกค้าแน่นร้านขนาดนี้นะคะ
จะเอาทุกเช้า เราจะสต็อกของให้มันหมดภายในหนึ่งวันนะครับ พยายามให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่ว่าถ้ามันหมด มันพรุ่งนี้มันจะสดมันจะโอเคกว่าครับ ถ้าเราเอามาสต็อกของเยอะอะ
ลูกค้าได้กินครบทุกคนแต่ว่าจะไม่อร่อย
ก็คือรับของมาไม่ได้เยอะมากจนเกินไปนะคะ
เอามาแค่พอดีเพราะว่าให้ขายหมดแบบวันต่อวัน
มันจะได้สดตลอดเวลานะ
คือเขาให้ความสำคัญเรื่องความสดสะอาดมาก
ใครที่อยากจะไปชิมไปกันได้ที่จังหวัดเลยนะคะ
มีให้เลือกสามสาขาด้วยกันค่ะ
คนอยู่จังหวัดอื่นได้ทานแน่นอน
สาขาหนึ่งอยู่อำเภอเมืองขอนแก่น

สาขาสองอยู่ที่ตำบลท่าพระจังหวัดขอนแก่น
และสาขาสามอยู่ที่จังหวัดเลยแห่งนี้นี่แหละ
และข่าวดีก็คือตอนนี้คนกรุงเทพ
จะได้ลองริมชิมรสเหมือนกันแล้ว
เพราะว่าเขากำลังจะเปิดสาขาสี่แถวลาดกระบังจ้า
ใครที่อยู่ใกล้แถวไหนก็ไปลองลิ้มชิมรสกันดูได้นะคะ
หรือว่าถ้าไปไม่ถูกไปแล้วกลัวเต็ม
ไม่มีที่นั่งเอาโทรไปจองล่วงหน้ากันเลย
หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างนี้เลยนะคะ
ร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงจนถึงหกโมงเย็น

จนกว่าของจะหมดขายไปเลย
นี่แหละครับใครที่ชื่นชอบที่จะทานหอยนะ
ไปในร้านนี้ก็จะมีแต่ความสุข
ไม่สุกอยู่อย่างเดียวก็คือถ้าไปแล้วร้านปิด
ไปตอนปิดร้านเนี่ยไม่ได้กิน

แต่หอยเมื่อกี้ตัวอ้วนมากเลย
ซีสาดมาก ตำหอยแครงอะไรอย่างนี้นะคุณชนะ